มาดูต่อกันที่พระนางคู่ขวัญที่เป็นขวัญใจของใครหลายคน
เจอสถานการณ์โควิดแบบนี้แฟนบอกคิดถึงคู่นี้มากเลย
อยากให้ออกงานด้วยกันอีกแต่จะทำไงได้
ก็เจอกันมาแบบนี้ไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนแล้ว
มาคราวนี้ทั้งคู่กลับมาอีกครั้ง
ทั้งสองคนมาพูดคุยแล้วก็ร่วมกิจกรรมสุดฟินแบบสดกับ เอฟ ซี นะครับ
ผ่านระบบซูมมีภาพฟินจิ้นให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันเพียบเลย

หลังจากนั้นเนี่ยบันเทิงไทยรัฐก็ได้สัมภาษณ์ทั้งคู่เลยนะครับ
สัมภาษณ์เพิ่มเติมหลายคนอยากรู้ว่าไอ้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
สองคนนี้ห่างกันเนี่ยคิดถึงกันบ้างไหม
หนุ่มก๊อตเขาก็ไปกดไลค์อย่างไวเนี่ย
เป็นเพราะว่าอะไรเป็นคนพิเศษของกันและกันใช่หรือเปล่าไปฟังค่ะ
กี่วิไม่รู้คือมันขึ้นมาแล้วก็กดไลค์พอดีเห็นแฮชแท็กเหมือนกันเห็นแฮช แท็กเหมือนกันก็ก็เลยแบบแอบเข้าไปดูเอ้า ทำไมแคปกันเร็วมาก เออ อืม รู้ว่าคนแคปเก่งกว่าคนไลค์ เห็นเห็นว่าพี่ก
มาไลฟ์ไหม ก็ไม่บอกเลยคิดว่าเขาน่าจะแบบเล่นทั้งวันอยู่แล้วเล่นๆๆก็คงหมดลงไป อ่า แต่แต่ไม่ได้
ตั้งแจ้งเตือนอะไรกันเนาะพี่ก๊อตเนาะ ไม่ตั้งครับไม่ได้ตั้ง อ่าก๊อตหนึ่งวิคือลงรูปได้
หนึ่งวิถ้าไม่ใช่คนพิเศษจริงจะไปกดไลค์
ทันได้ยังไง ใครคิดถึงงานทั้งคู่ทั้งสองคนก็เร็วๆนี้นะคะ รอติดตาม เอ็ม วี ของลีเดียได้ทั้งคู่เล่นด้วยกันจะฟินขนาดไหนก็รอ

นะคะ ใช่แล้วค่ะแฟนคลับก็รอกันอยู่นะ